ส่วนน้องอีกคนนึงที่มีความฝันอยากจะเป็นหมอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะสามารถทำความฝันให้เป็นความจริงหรือเปล่า
ก็เป็นเรื่องของน้องธัญนัทนะคะนิราชสูงเนินหรือว่าน้องนัทคนนี้ค่ะ
คือหลายท่านอาจจะได้เคยเห็นน้องนะคะเพราะว่าเรียกว่าเก่งระดับรางวัลวิชาการนะคะ
ได้รางวัลมาด้วยนะคะน้องธัญนัทนิราชสูงเนินหรือน้องนัท
อายุ สิบแปด ปีเป็นนักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนจระเข้หินสังคกิจวิทยาอำเภอคอนบุรี
เรียนเก่งแต่ว่าฐานะทางบ้านไม่ดีนะคะ
แล้วล่าสุดก็สอบได้โคต้าคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ยังไม่พอนะคะยังไปสอบติดคณะครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาด้วย
คือน้องบอกว่าอยากจะเรียนแพทย์เพราะฝันไว้
แต่ปัญหาก็คือว่าน้องไม่มีทุนไม่ค่อยมีเงินพ่อแม่แยกทางกันนะคะ
คือก็ส่งเงินมาให้บ้างแต่ว่าที่บ้านก็ฐานะไม่ได้ร่ำรวยยากจนเลยแหละนะคะ
การเรียนแพทย์ต้องใช้เงินเยอะอาจจะเกินกำลังของครอบครัว
น้องก็อาจจะไม่ได้ไปถึงตรงจุดนั้นนะคะ
อยู่กับย่าและอาซึ่งทำเกษตรกรรม
วันหยุดเธอก็ต้องไปรับจ้างไถนาเลี้ยงวัวหารายได้เพิ่มด้วย
แต่ก็เนี่ยค่ะยังสามารถสอบติดแต่ก็ไม่รู้จะได้ไปเรียนหรือเปล่านะคะ
คุณย่าบอกว่าภูมิใจหลานคนนี้มากอยากให้ได้เรียนอย่างที่หลานฝันไว้
แต่ย่าเองก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาส่งเสียหลาน
ให้ได้เรียนอย่างที่หลานตั้งใจนะคะ
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าน้องนัทเนี่ยตั้งใจเรียนขยันเรียนเก่งแล้วก็มีความมุมนะ
ถือเป็นเยาวชนที่เป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะคะ
แต่ว่าการเรียนแพทย์หกปีก็ใช้ทุนทรัพย์สูง
ตอนนี้ทางโรงเรียนแล้วก็มีผู้มีน้ำใจบางท่าน
ก็ร่วมสมทบมอบทุนการศึกษาให้กับน้อง
แต่คิดว่าก็คงยังไม่เพียงพอ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าหน่วยงานองค์กร
หรือว่าผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะมีจิตน้ำใจ
ที่จะเป็นกำลังหลักสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องได้
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ ที่ช่วย เรียนแพทย์ ครับแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่มันก็เป็นคณะ
ที่จะต้องมีมีทุนพอสมควรในการเรียน เราก็เลยมองเห็นว่าเด็กด้วยด้วยความดีของเขา เราก็เลยอยากสนับสนุน
เพราะว่ามองว่าถ้าหากได้ช่วยหนึ่งชีวิตนี้
เขายังจะสามารถช่วยได้อีกหลายชีวิตที่ต้องการความช่วยเหลือ
เราก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ความดีของเขา
ให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่มีจิตอันเป็นกุศลอยากช่วยกันครับ
นี่ค่ะน้องจะได้เรียนในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือเปล่า
ก็ต้องอาศัยหลายท่านช่วยเหลือกันด้วยนะคะ

หมอหนึ่งคนก็ช่วยคนได้อีกหลายคนทีเดียวนะคะ นะครับ